ฆ่าหลานยิงเผาขนดับสยองคาจอยอยก็คือคารถจักรยานยนต์

ยิงจ่อยิงแบบนี้จ่อแบบนี้แปดนัด
ไม่ตายได้ยังไงคุณผู้ชมดูนี่ครับ

ใช่วงนะคือปืนนะ คุณผู้ชมดูนะ อ่านะครับ
แป๊บเดียวเดี๋ยวมอไซค์หลานจะมาปั๊บ มาถึง ปั๊บลุกเลยอะมา แล้ว
ลุก มันทันได้คุยอะไรกันเหรอ ปังปังปังปัง โอ้โห ชักปืนแล้ว ไม่คุยอะไรเลยเหรอ แล้วคือคามอเตอร์ไซค์เลยนะ อันนี้เมียมาห้ามใช่ไหมเนี่ย โอ้ย เนี่ยเมีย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
เฉลิมชัยเสียชีวิตที่รถจักรยานยนต์เลยครับจากนั้นในบนก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนี่ครับ
คือคว่ำคาไปแบบนี้เลยอะโอ้ยน่าเวทนา ระหว่างก่อเหตุนะครับ
เมียของนายบนก็พยายามเข้าไปห้ามแล้วคุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมผู้หญิงคนนั้นน่ะ
ก็กรีดร้องลั่นเลยรีบไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านช่วยยังไงล่ะยิงขนาดนั้น
ตำรวจสพวังสะพุงครับระดมกำลังกว่าห้าสิบนายไล่ล่าเดี๋ยวไล่ล่าจนรู้ว่าบนเนี่ย
ซ่อนตัวอยู่บ้านเพื่อนอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุไปประมาณสองกิโลเมตรเท่านั้นแหละ
ก็เลยนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มไอ้จังหวะจับกลุ่มตัวมาได้แล้ว
คุณผู้ชมฮะดูผู้ก่อเหตุดูผู้ก่อเหตุ

เขากับครอบครัวของนายเฉลิมชัยเนี่ยมีปัญหากันแล้วถูกทำคุณสัยด้วยนะ เอาเหรอ
ถูกทำคุณสัยด้วยนะแล้วขณะที่นายเฉลิมชัยเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์มาคุณผู้ชมนะฮะนึกภาพนะ
นึกภาพไอ้เหตุการณ์เมื่อกี้ไปด้วยนะ เนี่ยอ่าดีดีดี ค่ะ
ขึ้นอย่างนี้เลยเขาบอกว่าคือไอ้เฉลิมชัยเนี่ยมาซื้อบุหรี่
แล้วพูดประมาณว่า คือเขาบอกว่าไม่มีขายหรอก
แล้วเฉลิมชัยพูดว่าร้านค้าเตี้ยล่ะ
ไม่มีขายก็เลยบันดาลโทษะยิงออกไปมันได้คุยกัน
ไม่แต่ว่าคือถือปืนมานั่งรออยู่แล้วรู้เหรอว่าลูกค้าจะแบบมาซื้อ
นี่เขาอ้างแต่ว่าคือผมไม่เข้าใจไง
ได้อ้าปากคุยอะนะ ซ้ายคือเดินไปปุ๊บยิงเลยอะ
ก็ใช่ไงไม่เป็นไรอันนั้นเขากล่าวอ้าง

ขณะที่นายประยูนเนาสนนะครับพ่อของเฉลิมชัยเอามาฟังฝั่งผู้สูญเสียบ้าง
โอ้โหเล่าทั้งน้ำตาเลยพ่อนี่ฮะนี่ฮะ
น้ำตาคนสูญเสีย พ่อบอกนะ ไอ้บนเนี่ยเป็นลูกเขยนะฮะ
เป็นลูกเขยกับเขานิสัยอันทภาณผมไม่ได้ผมไม่ได้กล่าวหานะ
พ่อเขาเล่านะก็บอกชักปืนขู่ญาติพี่น้องเป็นชาวบ้านเป็นประจำ
เสพและขายยาเสพติดย้ำว่าพ่อเขาเล่า ก่อนหน้านี้นะเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วเนี่ย
บนเคยขู่ฆ่ามาแล้วนะเพราะไม่พอใจเรื่องที่ดินทะเลาะกันมายี่สิบปีได้ดอม
เออเรื่องนี้ตรง อ่าส่วนลูกชายลูกชายของเขาเนี่ย
เฉลิมชัยที่ตายโดนจ่อยิงตายเนี่ยเป็นหัวหน้าครอบครัวมีลูกเล็ก
ก่อนเกิดเหตุขอเงินลูกสะพ้ายมาเติมเงินที่ร้านขายของชำ
แล้วก็เกิดเหตุนี้ขึ้นอ้าวพ่อแล้วเนี่ยเขาอ้างว่าลูกพ่อไปด่าเขาล่ะ
ด่าบอกร้านค้าเตี้ยอะไรไม่มีบุหรี่ขายเนี่ยคือพ่อเชื่อไหม
พ่อบอกพ่อไม่เชื่อหรอกแล้วที่ร้องห่มร้องไห้นะพ่อบอกมันแกล้งบ้า
จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดพ่อพูดนะพ่อพูดอ่า
นางทองภูลบ้างเอามาฟังฝั่งฝั่งบนเขาบ้างเมียของในบนบอกว่า
ก็ไม่ฉันก็ไม่รู้หรอกว่าเกิดจากสาเหตุอะไรแต่ฟังฟังฟังนะ
ผัวฉันเป็นผู้ป่วยจิตเวทนะ ผัวฉันเป็นผู้ป่วยจิตเวท อ๋อเหรอ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกินยามาห้าปีกว่าแล้ว
ขาดยาเมื่อไหร่คลั่งขาดยาเมื่อไหร่คลั่งโมโหร้าย
ฉันยังเคยโดนเลยตำรวจตั้งข้อหาก่อนครับ
ตั้งข้อหาในบนนี้เอายามาให้ดูนะฮะตั้งข้อหาในบนฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พาปืนและเครื่องกระสุนไปในที่สาธารณะวันนี้ก็จะส่งตัวฝากขังที่เรือนจำค่ะ